ดูเหตุไฟไหม้เรือที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งเด็ก
เพราะว่าเห็นเด็กเล่นอยู่ในเรือ

โอ้โหไฟโหมลุกเลยล่ะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเปลวเพลิงกำลัง
ลุกโหมไหม้ซากเรือเก่าของชาวบ้านที่จอด
จังหวัดชมบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานขอรถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
ไปไม่นานเพลิงก็สงบลงได้
แต่ว่าโอ้โหซากเรือเสียหายทั้งลำนะครับ
สอบถามนางพิมชนกดวงเฉลิมแม่ค้าขายปลาแห้งที่อยู่บริเวณแถวนั้น
เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เรือลำนี้จะเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง
พบเด็กอายุประมาณสิบขวบมากัน สามถึงสี่ คนนะฮะนั่งเล่นอยู่บนเรือ
สักพักก็เห็นเด็กทั้งสี่คนวิ่งหนีออกจากเรืออย่างรวดเร็ว
ซึ่งช่วงนั้นเองก็ลมมันกำลังพัดแรง
จึงทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็วอดเสียหายเกือบทั้งลำนะครับ